เหตุการณ์ที่เวลาที่ฝ่ายหญิงเขาไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้ว
เขาไม่รักแล้วแล้วขอเลิกอะไรพวกนี้
แล้วฝ่ายชายไม่ยอมมันมีคดีเกิดขึ้นบ่อย

ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านตามเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ

ที่ชื่อจริงก็คือนางสาวปอนัทถาสายถนอมนะ
ถูกพบเป็นศพในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีนะครับ
อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง

นายเกรียงไกรเพชรคุ้มอายุสามสิบหกปี
เป็นอดีตแฟนนะที่เคยบอกเลิกกันไปเนี่ยนะ
อยู่กับศพแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเนี่ย

แต่ญาติเขาบอกไม่ปากใจเชื่อ

แล้วก็มีการส่งไลน์จากน้องเมย์ไป
ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดที่รู้จักกันด้วยนะครับ
เกรียงไกรนะครับหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ฆ่าแต่ว่าอยู่กับศพเนี่ยมาเจอพอดี
เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาอะไรเนี่ยครับ
ก็ ถูกตำรวจติดตามนะครับแล้วก็เรียกตัวมาพบก่อนจะแจ้งหมายจับจากศาลนะครับ
เพราะว่ามีพยานหลักฐานหมดนะครับว่าเป็นคนฆ่า
วันนี้นายเกรียงไกรที่ถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะครับสพปักเกร็ดเนี่ยนะฮะ
ควบคุมตัวไว้ ก็ ปรากฏว่ายังมีอาการเคร่งเครียดนะ
แล้วก็ยังให้การปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับ
แต่จากการตรวจสอบในเชิงลึกทางด้านเทคโนโลยีของตำรวจนะครับ
พบข้อมูลว่านายเกรียงไกรมีการวางแผนจะฆ่าน้องเมย์ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว
นี่นะฮะ โดยคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุน้องเมย์ผู้ตายยังได้ส่งไลน์ไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสนิท
ที่เป็นหัวหน้างานเป็นการแชทข้อความไปหา
บอกว่ามาดามขาก็คือหัวหน้างานเขานะ
ช่วยด้วยหนูจะทำยังไงดีพี่เกรียงเข้ามาเมื่อคืนเขามาเอาของ
คือเลิกกันแล้วแต่ไม่ยอมเลิกเมื่อคืนเขาทำร้ายหนูจนหายใจไม่ออกเลย
เขาเอาแขนขามาทับคอหนูแล้วก็หลายอย่างเขาเหมือนโรคจิตเลย
หนูจะโทรหาเฮียก็โทรไม่ได้เฮียคือแฟนใหม่ของน้องเมย์
หลังจากเสียชีวิตสภาพศพของน้องเมย์มีรอยช้ำที่คอแล้วก็แขนซ้าย
เกรียงไกรเนี่ยอ้างว่าน้องเมย์ฆ่าตัวตาย
แต่ครอบครัวกับแฟนของผู้ตายไม่เชื่อตั้งข้อสงสัยว่าต้องถูกฆาตกรรม
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามข้อมูลจาก
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดนะครับที่อยู่ในวันเกิดเหตุบอกว่า
วันเกิดเหตุเห็นนายเกรียงไกรมีท่าทางมีพิรุธ แล้วก็ลงมาจากห้อง
มาบอกว่าขอเบอร์กู้ภัยหน่อยแล้วก็มีการแจ้งกู้ภัย
พอกู้ภัยมาตรวจที่ห้องพบศพน้องเมย์นายเกรียงไกรก็อยู่ในห้องนั่นแหละ
ได้เห็นเขาลงจากลิฟต์ออกจากลิฟต์มา แล้วมายืนดูกล้องวงจรปิด
หน้าโต๊ะของรอพอ ประมาณสักเจ็ดโมงสิบห้า แต่ก็อยู่นานพอสมควร
หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินออกจากตัวอาคารของตึกออกไปข้างนอก
ประมาณสักห้านาทีได้เข้ามาขอเลขโทรศัพท์
แล้วรอพอก็ถามว่ามีใครเป็นอะไรที่จะ
ขอเลขโทรศัพท์นี้ เราพอถามเขาก็ไม่ยอมบอก
และเขาได้เลขโทรศัพท์จากรอพอแล้วเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็โทรไปหา มูลนิธิเอง
ศูนย์ก็เลยวิทยุถามรอพอประจำตึกว่า มีใครเป็นอะไรไหมในตึก
มีผู้หวังดีแจ้งมาว่ามีคนฆ่าตัวกินยาฆ่าตัวตาย
รอพอบอกว่าไม่มีใครแจ้ง หลังจากนั้นมูลนิธิได้มา
ได้เข้าไปดูในห้องรู้ว่ามีคนตายแล้ว
คุณพ่อของน้องเมย์บอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายเกรียงไกรให้ถึงที่สุดนะครับ
ชนะสูตรพบว่าน้องเมย์หัวใจล้มเหลวเนื่องจากขาดอากาศหายใจ คันเฮ็ดน้องอีหลีก็ให้ยอมรับซะ มันจั่งสิบ่เฮ็ดให้เจ้า
ที่เพิ่นปวดหัวไปหลายกว่านี้ เพราะว่าหันเจ้าของเฮ็ดแล้ว ยอมรับผิดที่เจ้าของเฮ็ด ถ้าฟังพฤติกรรมของผู้ต้องหาจากทางตำรวจนะครับ
จะเห็นเลยว่าโอ้โหความโหดเยี่ยมเนี่ยนะ
พันธมตเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ภูมิกับการสพปักเกร็ด
บอกว่าจากการสอบสวนสืบสวนนะครับ
พบพฤติกรรมของนายเกรียงไกร
มักเกิดอาการหึงห่วงและทำร้ายร่างกายผู้ตายอยู่บ่อยครั้ง

ฝ่ายหญิงเขาขอเลิกแล้วก็ตีตัวออกห่าง
แล้วก็ไปรู้จักกับแฟนหนุ่มคนใหม่
นายเกรียงไกรยังโกรธอยู่นะครับแล้วก็ตามหึงหวงอยู่นะครับ
ล่าสุดเนี่ยตามมาทำร้ายร่างกายเขาตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาคม
แล้วพอยี่สิบเก้าสิงหาคมคืนวันเกิดเหตุนะ
ทำทีเป็นขอนัดเจรจาอีกครั้ง

เจรจาว่าจะจบแล้วจบจริงแต่ขอไปเอาของเอาของอะไรในห้องเนี่ย

ผู้ตายถูกทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ข้อศอกกดที่ลำคอ
ถูกทรมานเพื่อให้ยอมรับว่า
คบกับผู้ชายคนใหม่คือใคร
มีร่องรอยแผลที่มือของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเกิดจากการที่นายเกรียงไกรหยิกและขวน
เพื่อต้องการให้ผู้ตายเอามือมาสแกนลายนิ้วมือ
เพื่อใส่รหัสผ่านมือถือฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้ตายเขาก็มีช่วงจังหวะ
ที่เขาเนี่ยแอบพิมพ์แอบส่งแชทข้อความไปหาเพื่อนให้มาช่วย
แต่ไม่ทันครับเพราะว่าในระหว่างทั้งคืนนี้นายเกรียงไกรเนี่ย
กดทับแบบจับเขาตลอดทรมานเขาตลอดไม่ให้เขาลุกจากเตียงไปไหนเลยอะ ค่ะ
จนเขาขาดอากาศหายใจตายคาเตียงฮะ
แล้วตอนเช้าก็ทำทีเป็นแบบลงมาหารอปภ บอกขอเบอร์กู้ภัย
โทรบอกกู้ภัยว่ามีคนกินยาฆ่าตัวตาย ใช่พอตำรวจพอกู้ภัยมาถึง
ก็ทำทีเป็นร้องไห้อยู่ข้างศพน้องเมย์ ถูกต้อง
คือลงมาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมก่อนนะ
คือคงอยากรู้ว่าเห็นพิรุธอะไรของตัวเองหรือเปล่า
ก็เขาก็ปล่อยตัวไปพักนึงได้พยานหลักฐานชัดก็ตามจับมาได้นะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับอืม